ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งที่ก็กลายเป็นข่าวที่มีการแชร์ต่อกันในโลกโซเชียลด้วยว่า
เหตุการณ์น้ำท่วมที่มันเกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่มีเขื่อนใหญ่
ปล่อยน้ำมาจำนวนมากเนี่ยนะคะ
ซึ่งทางด้านของกรมชลประทานยืนยันว่าไม่ได้มีการระบายน้ำออกจากเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์
แต่สาเหตุที่ทำให้เกิดน้ำท่วมกรุงเทพมหานครนี้เป็นเรื่องของฝน
ปริมาณฝนที่ตกสะสมกันต่อเนื่องยาวนานค่ะ
นายสมเกียจประจำวงอธิบดีกรมชลประทานค่ะ
ก็ยืนยันเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมกรุงเทพมหานครอย่างหนักช่วงดึกจนถึงช่วงสายของวันนี้
ยืนยันว่าไม่ได้เกิดจากการปล่อยน้ำของเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์ตั้งแต่วันที่ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมา
ตามที่มีกระแสข่าวกันในโลกโซเชียลนะคะ
สาเหตุหลักเลยเกิดจากอิทธิพลร่องความกดอากาศต่ำหรือร่องฝนพาดผ่าน
บริเวณภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนและภาคตะวันออก
ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักแล้วก็หนักมากบางแห่งค่ะ
วัดปริมาณฝนสูงสุดได้ที่เขตดินแดง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตร
เขตยานวา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร
เขตบางกอกน้อย สองร้อยแปด มิลลิเมตร
และเขตพระนคร สองร้อยสิบสี่ มิลลิเมตร
ปัจจุบันเขื่อนภูมิพลมีปริมาณน้ำ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร
หรือคิดเป็นร้อยละหกสิบหกของความจุอ่างเท่านั้น
และได้ปิดการระบายน้ำมาตั้งแต่วันที่ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมา
เพื่อกักเก็บน้ำไว้ในเขื่อนให้ได้มากที่สุด
เนื่องจากใกล้สิ้นสุดฤดูฝนแล้ว
พร้อมกับลดผลกระทบที่ไม่ให้เกิดในพื้นที่ตอนล่าง
ปริมาณน้ำฝนที่ตกมากต่อเนื่องในช่วงวันที่ สองถึงสิบ ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนการระบายน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาลงสู่พื้นที่ตอนล่าง
กรมชลประทานไม่มีนโยบายที่จะระบายน้ำผ่านเข้าเขตกรุงเทพมหานคร
แต่จะระบายออกทางแม่น้ำบางประกงผ่านคลองระพีพัฒน์
ลงคลองพระองค์ชายานุชิตก่อนจะระบายลงสู่คลองชายทะเล
จากนั้นจะสูบระบายลงสู่อ่าวไทยไม่ได้มีการระบายลงคลองแสนแสบอย่างที่เป็นข่าวนะคะ
พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ว่าเป็นข่าวตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ จึงไม่ควรจะส่งต่อกันจนเกิดความตื่นตระหนก
ส่วนผู้ที่จงใจเผยแพร่ข้อมูลดังกล่าวเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ก็อาจจะเข้าข่ายกระทำผิดกฎหมายได้นะคะ
ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้นิ่งนอนใจกับสถานการณ์น้ำท่วมขังในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
โดยจะเร่งสูบน้ำออกเพื่อแก้ปัญหา
และขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางราชการ

เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด
หรือตื่นตระหนกกับข้อมูลที่ไม่เป็นเรื่องจริงค่ะ